ออก ยามนี้ต้องลาออก ประท้วงคนงกนัก แหม ถ้าใครรู้จักเพลงนี้ก็มีอายุพอดูนะ อิอิ เต้า พูดถึงงานหันไปมองโต๊ะทำงาน ก็ต้องหันกลับมากุมขมับเพราะเครียดจัด ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟังห้าราศี งานไม่ดี ชีช้ำ เดือนสิงหาคม รักหลิ ชอบหลิ
คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลีด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีน น่าปวดหัว ปวดใจ ต้องพกยาพาราเพราะถูกพามายกเลิกสัญญา
แก้ไขเอกสารเปลี่ยนแปลงงานทีมเพื่อนร่วมงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงาน
รุมเข้ามาหลายอย่างพร้อมๆกันหรือชาวมีนต้องพยายามจัดสรรชีวิตและเวลาให้ดี
หาคนที่ไว้ใจได้มาเป็นที่ปรึกษาแบ่งเบาใจเพื่อลดความเครียดในจังหวะนี้ลง
อันดับสี่ราศีกันทำงานอะไรพยายามอย่าออกหน้าออกตาเยอะ
เพราะจะเจอกับเซอร์ไพรท่าทางที่ไม่ดี มาจะเอ๋ใส่เฮ้ย ตกกะใจ
งานที่เคยนัดแนะพูดคุยไว้จะถูกยกเลิกกระทันหันแก้ไขเปลี่ยนแปลง
แก้เท่าไหร่ก็ไม่พอใจเสียที หลีกลุมแทน แนะนำให้เป็นฝ่าย support
และดึงคนอื่นเข้ามาทำให้งานนี้จบแฮปปี้อันดับสามราศีพิจิกเลิกเงินรอ
เปล่าแต่เป็นปัญหาจะมีปัญหาเยอะกับเพื่อนร่วมงานเยอะ
ชาวพิจิกต้องเลี่ยงการพูดตรงตรงทำอะไรต้องระวังงานสำคัญ
พยายามอย่าไว้ใจคนรอบข้าง ทำอะไรด้วยตัวเองได้จะดีที่สุด
อันดับสองราศีมังกรมีความเบื่อหน่ายเบอร์ใหญ่ในการทำงานสูงจ้า
ไม่ได้ดั่งใจทางเพื่อนร่วมงานจ้า
ทีมงานขยันแบบไม่เห็นผล
รู้สึกเหมือนขยันจริงๆคนเดียวจ้า
ก่อให้เกิดความเครียดวิตกกังวล

หรือย้ายงานหลีก็ยังไม่แนะนำ
เพราะอาจจะทำให้แย่กว่าเดิม
ทำใจนะจ้า

ระวังให้ดีอาจจะมีเหตุเพศภัยเกี่ยวกับงานต้องระวังเรื่องเอกสารตรวจสอบอาจมีข้อผิดพลาดเซ็นผิดที่ถูกขโมยขโมยใจเอ้ยขโมยของเสียหายด้วยความประมาท
ไม่เพียงเท่านั้นยังจะมีคนอิจฉา มีศัตรูทำให้ชาวกรกฎถูกนินทาใส่ร้ายร้องไห้เสียน้ำตาเดือนนี้ได้นาจาเพราะฉะนั้นต้องมีสติจะผ่านไปได้ด้วยดี
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีงานไม่ดี ชีช้ำเดือนสิงหาคม ถึงงานจะหนักแค่ไหนก็หลีดอง คลาย สู้กันต่อไป หลีเป็นกำลังใจให้เสมอ จุบุจุบุ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีมีชัย I love you.